มาดูเรื่องอีกเรื่องหนึ่งค่ะหลายคนฮือฮากัน
ปกติแล้วเนี่ยไปงานศพก็พูดตรงเวลามีการแสดง
ใช่ไหมคะก็อาจจะมีร้องเพลงบ้างมีรำบ้างถูกไหมคะ
ไว้อาลัยให้กับสมาชิกคนสำคัญของกลุ่ม
เพราะว่าเสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุนะคะ
หน้าศพนางกัณฑพรตองติรำวัยหกสิบสามปี
อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานะคะ
คือนางกัณฑรผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนชอบออกกำลังกาย
จะมารอทุกวันเวลาห้าโมงตรง
ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกก็จะต้องมาออกกำลังกาย
เป็นที่รักใคร่ของชาวชมรมเป็นอย่างดี
ซึ่งสมาชิกเนี่ยก็ไม่คิดว่านางกรณพรจะจากไปเร็วแบบนี้ค่ะ
ไว้อาลัยให้เป็นครั้งสุดท้ายนานหนึ่งชั่วโมงนะคะ

เหมือนเป็นการส่งดวงวิญญาณแบบนั้นนะคะ

แต่ว่าทุกคนก็มาด้วยใจนะคะ
โดยนางกัณฑพรเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุที่
มีรถสี่ล้อแดงไหลลงดอยที่ลานจอดรถ
หน้าพระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่
ทับร่างในวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ

อำเภอตะกัวป่าวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่เขาเคยร่วมทำกันมา
เป็นกิจกรรมที่ผู้เสียชีวิตชื่นชอบแล้วก็รักทำแล้วมีความสุข